คุณผู้ชมจากคนดีศรีสุราธานี
พาไปที่จังหวัดกระบี่ไปดูคนดีสีจังหวัดกระบีกันบ้าง

ถ้าเกิดว่ายังจำกันได้แต่จริงไม่อยากให้คุณผู้ชมลืมล่ะ

ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้มีการมอบเรือหาปลาให้กับพี่ชัด

ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านเคยสัญญาว่าจะมอบให้
ล่าสุดก็มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่
ส่วนพี่ชัดเองก็บอกว่าจะยังคงเดินหน้าทำความดีต่อไป
ย่อท้อที่สำคัญไม่หวังผลตอบแทนด้วยค่ะ
ผมจำได้เขาบอกว่าอยากลงเรือหาปลาแล้ว
ช่วงนั้นโชว์ตัวบ่อยไงคิดถึงเรือแล้วไง

เก่า ผู้ว่าเขาท่านไปเห็นท่านก็เลยบอกว่าอะสัญญาว่าเดี๋ยวจะต่อให้ใหม่ อ้อ
ก็ปรากฏว่าต่อเสร็จแล้วก็เลยมานำมามอบเป็นของขวัญปีใหม่นี่แหละค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะนายนิพิษพินิษบุญเลิศค่ะ
แล้วก็นายกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ย
ก็ได้นำเรือหางยาวหรือที่ชาวบ้านที่ภาคใต้

มอบให้กับนายชัดอุบลจินดาอายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นฮีโร่ของจังหวัดกระบี่
ที่ช่วยชีวิตชาวฝรั่งชาวนอเวย์ขึ้นจากโครนหน้าหาดเมืองกระบี
จนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ
โดยเรือที่มอบให้ครั้งนี้นะคะถูกทาสีด้วยลวดลายที่สวยงาม
เพื่อให้พี่ชัดได้ใช้ออกหาปลา
ถือว่าเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ชัด
ซึ่งเป็นตัวแทนของการทำความดีค่ะ
หลังได้รับมอบเรือแล้วพี่ชัดก็เลยพาคณะพ่อเมือง

เหวี่ยงแหหาปลาในแม่น้ำกระบี่
ไปหาปลาไม่พอนะคุณยังก่อกองไฟย่างปลาให้ทานกันอีกด้วย
ว่าราชการจังหวัดกระบีเนี่ยบอกว่าการมอบเรือให้กับพี่ชัดครั้งนี้เนี่ย
ก็เป็นเหมือนตัวแทนของชาวกระบี่ที่ทำความดี
ครั้งแรกที่เจอพี่ชัดเห็นสภาพเรือบอกว่าโอ้โหเก่ามาก
เรือก็เริ่มชำรุดก็เลยรับปากว่าจะต่อเรือให้หนึ่งลำ
ในที่สุดก็ต่อเสร็จก็เลยนำมามอบให้

เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ว่ากันหน่อยค่ะ ก็เป็นของขวัญให้กับชัดอุบลจินดา ผมกลับเรียนว่า

ชัดนั้นเป็นคนตัวแทนของชาวกระบี่คนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนกระบี่นั้นดีทุก แหมคนกระบี่ดีทุกคน จริงๆอยากให้คนทุกจังหวัดดีคนทุกจังหวัดดีทุกคนนะคุณ
คนดีมีเยอะมากนะครับแต่บางทีเราไม่ได้เห็นเขาเหมือนกัน

รู้สึกดีใจมากที่ได้รับเรือลำใหม่

หลังจากที่ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็รู้สึกประทับใจที่ได้ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน
ก็ทำให้มีวันนี้นะคะซึ่งตัวเองก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติแหละ
แล้วก็อันนี้สำคัญเลยขอให้ทุกคนร่วมกันทำความดีต่อไปด้วย

แหมเบรกนี้อิ่มใจเลยมีคนดีศรีสุราชใช่ไหม
คนดีศรีกระบีอยากให้มีคนดีทุกจังหวัดทุกที่ที่เราเดินทางไปนะครับ